แต่ว่าเป็นสัตว์เศรษฐกิจที่มันสร้างรายได้

โอ้โหเป็นสัตว์ที่นำพาซึ่งความหวาน

พึ่งแต่ว่ามันไม่ใช่พึ่ง

มันทำรังคล้ายพึ่งแล้วก็สามารถสร้างรายได้เป็นอย่างดีนะครับ
เดี๋ยวไปติดตามรายงานเรื่องนี้จากคุณอุบลรัฐนวลเนียมครับ
เช้าสดใสวันนี้ขอพาคุณผู้ชมไปชมการผลิตความหวานที่ไม่ธรรมดากันค่ะ

ความหวานจากน้ำผึ้งชันโรง หรือภาคใต้เขาเรียกว่าอุงนั่นเองค่ะ
ชาวบ้านที่ตำบลกำแพงเพชร อำเภอรัตภูมิ จังหวัดสงขลา
เลี้ยงชันโรงเพื่อเป็นอาชีพเสริมมากว่า หก ปีแล้ว
เนื่องจากชันโรงเป็นแมลงผสมเกสร
กลุ่มเดียวกับผึ้งแต่นิสัยไม่ดุร้าย
ตัวเล็กกว่าพึ่งประมาณ สองถึงสาม เท่า
และที่สำคัญไม่มีเหล็กใน
ทำให้กลายเป็นจุดเด่นอีกอย่างที่เกษตรกรหันมาเลี้ยงกันมากขึ้น
นอกจากนั้นน้ำผึ้งจากชนโรงยังมีคุณสมบัติทางยา
มากกว่าน้ำผึ้งทั่วไปอีกด้วย
เหมือนคนที่เขาวิจัยเกี่ยวกับน้ำผึ้งมาก็ว่าน้ำผึ้งของชันโรงเนี่ย
มีสรรพคุณทางทางยาที่ที่ดี
เพราะมันเป็นแมลงตัวเล็กสามารถเก็บเก็บดอกไม้ได้หลากหลาย
และพวกสมุนไพรที่อยู่พืชเป็นเป็นพื้นพื้นต่ำต่างๆเนี่ย
จนรงสามารถเก็บได้หมดมันมันไม่เลือกตอมเหมือนผึ้งไงครับ
สำหรับวิธีการเลี้ยงชันโรง คุณวิสุทธ์บอกว่า
ควรมีกล่องขนาดพอเหมาะพร้อมฝาปิด
และบริเวณปากกล่องก็ปิดด้วยพลาสติกใส
เพื่อป้องกันไม่ให้ชนโรงบินกระจายออกจากรัง
แต่จะเจาะรูเล็กๆไว้เพื่อให้ชันโรงบินเข้าบินออกเพื่อหาอาหาร
ซึ่งการเลี้ยงในรูปแบบนี้จะทำให้ตรวจดูได้ง่าย
ว่ารังของชนโลงนั้นสมบูรณ์หรือไม่
ปริมาณน้ำผึ้งเพียงพอที่จะเก็บแล้วหรือยัง
โดยไม่รบกวนตัวชันโรงมากนัก

สิ่งที่สำคัญคือส่วนประกอบที่อยู่ภายในกล่อง

ไม่เช่นนั้น ชันโรงก็ไม่สามารถผลิตน้ำผึ้งได้นั่นเองค่ะ

ไข่ มีนางพญา
น้ำผึ้งกับเกสรมันเป็นอาหารของชันโรง

ครับ การเลี้ยงชันโรงในปัจจุบันได้รับความสนใจมากขึ้น
เพราะนอกจากสามารถขายน้ำหวานได้แล้ว

มักนิยมเช่ารังของชนโลงไปวางไว้ที่สวน

สามารถเพิ่มผลผลิตให้กับชาวสวนผลไม้ได้เป็นอย่างดี
นายกอบลาภเขียวอุดม เกษตรอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี
ก็สนใจการเลี้ยงชันโรง
เพราะจากการศึกษานอกจากจะช่วยผสมเกสรแล้ว
ผลไม้ในสวนนั้นๆปลอดสารเคมีหรือไม่
เพราะหากมีการใช้สารเคมี ชันโรงก็จะตายยกรัง
และในภาวะที่ราคาผลผลิตตกต่ำ
การเลี้ยงชนโรงก็เพื่อเป็นแนวทาง
ในการเสริมรายได้ให้เกษตรกรในพื้นที่
จึงมาติดต่อขอซื้อพันชนโรง
เพื่อนำไปทดลองเลี้ยงในสวนมะพร้าวที่จังหวัดราชบุรี
เอาไปเผยแพร่ให้กับชาวบ้านแถวอำเภอดำเนินสะดวก

แต่ว่ายังมีไม่เพียงพอเราก็มาศึกษาหลายๆที่
แล้วก็ มาสอบถาม เกษตรกรที่เลี้ยงว่ามีปัญหาอะไรไหม
เพื่อเราจะได้ไปแก้ไขปัญหาให้กับเกษตรกร
ในมะพร้าวน้ำหอมนี่จะมีดอกปีหนึ่งประมาณสิบแปดจัน เกิน ในหนึ่งเดือนเนี่ย
มีน้ำหวานกินแน่นอนไม่ต้องย้ายรังไปไหน
จากผลตอบรับที่ดีทำให้มีรายได้เพิ่มมากขึ้น
เพราะนอกจากรายได้จากการขายน้ำผึ้ง
ที่มีราคาสูงกว่าผึ้งทั่วไปเกือบเท่าตัวแล้ว
ปัจจุบันยังมีการเพาะพันธุ์ชันโรงเพื่อจำหน่ายในราคากล่องละ
ติทำให้มีรายได้เข้ามาต่อเนื่อง เฉลี่ยปีละประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเลยทีเดียว
และช่วงที่ยางพาราผลิใบทำให้มีรายได้ลดลง
แต่คุณวิสุทธ์ก็มีรายได้จากการเลี้ยงชนโรงเข้ามาเป็นรายได้เสริม
ซึ่งการผลิตพันชนโรงตอนนี้ถือว่าผลิตกันไม่ทันเลยทีเดียว
เพราะยังมีกลุ่มเกษตรกรที่สนใจติดต่อเข้ามาไม่ขาดสาย
ถือเป็นอีกหนึ่งอาชีพเสริมที่น่าสนใจ
เพราะหากเกษตรกรมีสวนผลไม้อยู่แล้ว ก็สามารถนำชันโรงไปวางไว้ได้เลย
นอกจากจะช่วยผสมเกสรแล้ว ยังได้น้ำผึ้งหวานๆไว้รับประทานกันอีกด้วยค่ะ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน